คราวนี้อีกไม่กี่นาทีนะครับอย่างที่เราสองคนได้บอกไปในช่วงต้นรายการ
ทีมชาติไทยครับลงเล่นประเดิมในศึกอาเซียนคลับนะครับ
คู่เปิดสนามด้วยเจอกับทางตีมอร์
หลายคนก็คาดว่าไม่น่าจะเป็นเกมที่ยาก
สำหรับทีมชาติไทยนะครับแต่ว่าจะชนะสวยงามและขาดลอยได้ขนาดไหน
เท่านั้นเองตัวจริงก็มีออกมาแล้วด้วยนะครับ
ซึ่งโค้งสุดท้ายก่อนจะเริ่มเกมนะครับ
เพราะว่าทุกคนต่างมีคุณภาพทั้งนั้นเลยในการที่เลือกมาแต่ละสโมสรเนี่ยนะครับ
เฉพาะแดนหน้าแต่ละคนก็ต่างมีคาแรคเตอร์ที่มันต่างกัน
อย่างอดีศักดรายสอนแม้ว่าจะไม่ค่อยมีโอกาสลงเล่นกับสโมสรเท่าไหร่
ช่วงท้ายก่อนที่จะมาเล่นในรายการนี้
แต่ก็มีสถิติที่ดีในเกมระดับอาเซียน

ส่วนมุ้ยธีรสินเมื่อแปดปีก่อนที่มาไทยได้เห็นครั้งแรก
โน่ก็บอกนะครับเป็นนักเตะที่ดีสุดเท่าที่เคยเห็นมา
แล้วก็อาร์มสุประชัยใจเด็ดยังเป็นดาวรุ่งที่พัฒนาได้อีกมากมาย

ซึ่งเกมนัดนี้ทีมไทยจะสวมเสื้อสีขาวนะครับ
ที่เกมกับเมียนมาจะใช้เสื้อสีกรมท่า
และเกมกับฟิลิปปินส์ใช้ชุดสีแดง
ส่วนเกมกับสิงคโปร์ก็กลับมาใส่สีขาวอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนมาดามแป้งครับนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมช้างศึก
ก็ร่วมประชุมทีมกับนักเตะนะครับผ่านช่องทางออนไลน์
เพื่อให้กำลังใจแล้วก็ปลุกร้าวสำหรับการประเดิมสนามกับตีมอร์
ก็หวังว่าทีมไทยจะเก็บสามแต้มสำเร็จ
และขอให้ทุกคนช่วยกันเล่นอย่างเต็มความสามารถครับ
ก็ล่าสุดก็มี สิบเอ็ด ตัวจริงออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็รอเช็คกันอยู่พอสมควรสักระยะหนึ่งก่อนที่จะเข้าข่าวก็เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลย
นะครับสิบเอ็ดตัวจริงนะครับผู้รักษาประตูก็เป็นฉัตรชัยบุตรบุตรพรหมนะครับ
ส่วนกองหลังสี่คนนั้นแบ็คขวาก็จะเป็นทางด้าน ทิสซองโด
คู่เซ็นเตอร์นั้นก็เป็นมานูเอลทอมเบียแล้วก็จับคู่กับกฤษดากาแมน ครับ
ส่วนแบ็คซ้ายก็จะเป็นทางหน้าที่ของทางด้านอาทิตย์ซันโดขออภัย
แต่ว่าแบ็คขวาเนี่ยเป็นนรึบดินวีรวัตโดดมนะครับหลังสี่ตัว
ส่วนกองกลางสามคนครับก็ประกอบไปด้วยพิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับ
แล้วก็สหรัฐอยู่เย็นแล้วก็อีกคนนึงก็คือธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
แนวลุกเลยถือว่าน่าสนใจมากนะครับ
ริมเส้นก็เป็นสุปโชคสารชาติแล้วก็บรินผาลานะครับ
ส่วนกองหน้าตัวเป้านี่ก็เป็นธีรศิลป์แดงดานะครับก็สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับ
ก็น่าสนใจมากเลยนะครับสิบเอ็ดตัวจริงเดี๋ยวติดตามกันได้นะครับ
ผลงานที่ผ่านมาของทีมชาติไทยในนัดประเดิมอาเซียนคัพ สิบสอง นัดนะครับ ต้องบอกว่าสวยสดงดงามครับ
ไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะแปดเสมอสี่แล้วก็เป็นการ
เสมอเมียนมาร์สามครั้งกับลาวหนึ่งครั้งนะครับโดยครั้งล่าสุดก็คือ
นะครับ คราวนี้เรามาดูสถิติกันนะครับ
สำหรับไทยกับทางตีมอร์ก่อนที่จะดวนกันซึ่งก็แปลกเหมือนกันนะครับ
คือ เจอกันเนี่ยช่วงหลังเจอกันบ่อยแต่ว่าเอาตรงกันนะครับ
ในระดับอ่าถ้าเป็นอาเซียนคลับเนี่ยเจอกันไม่ค่อยเยอะอืม
ก็เพิ่งจะมาเจอกันหลักหลักเนี่ยก็คือปีสองพันสี่ ครับ
นะครับตอนนั้นเนี่ยเราชนะไป แปดศูนย์ นะ
ยุคนั้นก็มีกองหน้าอย่างโจ้ห้าหลาสรายุทธชัยคำดี
แล้วก็มาปีสองพันสิบแปดก็คือสมัยที่แล้วนะครับในยุคของกุนซืออย่างมิรวรรณรายวัชนะครับ
เราก็เล่นแล้วก็เอาชนะไป เจ็ดศูนย์ อดิศักดิ์ไกรสอนเนี่ยยิงในเกมนั้นคนเดียว หก ลูก
อีกหนึ่งลูกเป็นสุประชัยใจเด็ด ครับอดิศักดิ์ไกรสอนยิงครึ่งโหลเลยนะครับ
แต่ว่านัดนี้ไม่ได้ลงเป็นสิบเอ็ดคนแรกนะครับส่วนคีย์แมนนะครับ
ก็ต้องบอกว่าน่าจับตามองนั่นก็คือเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับ
ร้อยสี่นัดสี่สิบห้าประตูนะครับโดยเจ้ามุ้ยก็ขาดเพียงแค่ สามประตูเท่านั้น
ก็จะแซงหน้าทางด้านนออลัมชาของสิงคโปร์นะครับขึ้นไปเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลนะครับ
ของอาเซียนครับตอนนี้นอลัมชาเนี่ยยิงไปสิบเจ็ดลูกนะครับ
ธีรศิลป์ยิงสิบห้าลูกก็ถ้านัดนี้ทำแฮตทริกได้
ก็จะแซงไปเลยใช่นะครับแล้วก็จะเป็นการขึ้นไปเป็น
ดาวซันโวตลอดการแบบสมบูรณ์แบบเลยเพราะว่าทำแฮตทริกได้ด้วยนะครับ
ส่วนอีกคนนึงที่ต้องบอกว่าเป็นคีย์แมนของทางด้านตีมอลเลสเต้นะครับ
ก็คือทางด้านอาเลนิโนตรินดาเด้นะครับลงสนามไปให้กับตีมอร์นั้น ยี่สิบห้า นัด สาม ประตูนะครับ
ก็ถือเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากที่สุดในทีมชุดนี้นะครับ
แล้วก็ติดทีมชาติมากที่สุดด้วยจำนวนยี่สิบห้านัดนะครับ
แล้วก็ยังครองสถิตินักเตะที่ติดทีมชาติด้วยอายุน้อยที่สุด
วัยสิบห้าปีกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองวันนะครับก็
ถือว่าติดทีมชาติยาวนานกว่าสิบปีด้วยกันนะครับ
มาลุ้นกันว่าทีมชาติไทยนั้นจะประเดิมสนามได้อย่างสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับ
ในศึกอาเซียนคลับครับ ครับก็ตีมอร์ขาดโปรแกรมอย่างเป็นทางการ
ทั้งอุ่นเครื่องทั้งแข่งขันในทวนาเมนต์หลักเนี่ย
ร่วมสองปีก็กลับมาเจอไทยในครั้งนี้นะครับ
ด้วยเรื่องของศักยภาพคุณภาพผู้เล่นเนี่ย
ก็เชื่อว่าเราเหนือกว่าแต่ว่าเราจะสามารถปิดเกมได้เร็วขนาดไหนแหละ

ว่าการยิงประตูเยอะมันก็ทำให้เราอาจจะเล่นง่ายขึ้นในเกมต่อไป
ถ้าเกิดว่าในกรณีต้องไปเจอกับพวกฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์